เหตุการณ์นี้นี่คือต้องปิดเขาตามล่าหาตัวผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง
ผู้ชายคนนี้ค่ะเขาจี้รถของต่อชด.
เอาไปเลยค่ะ ตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอเนี่ยนะคะครับ
เหตุการณ์นี้ถ้าเกิดว่าไปไล่เรียงเล่าให้ฟังหน่อย
ตั้งแต่เกิดเหตุคือตอนแรกเนี่ยวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
คือยี่สิบเมษาช่วงประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง
ตอนนั้นเนี่ยในพื้นที่หมู่บ้านตามแนวตะเข็บชายแดนของอำเภอกระบุรีที่ระนองเนี่ยนะคะ
ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่หนึ่งห้า ระนองเนี่ยก็กำลังขับรถ
แล้วก็จะออกตรวจตามพื้นที่หมู่บ้านชายแดน
เพื่อป้องกันการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
รวมถึงไปตรวจค้นเรื่องของยาเสพติดสิ่งของผิดกฎหมายต่าง
ทีนี้ตำรวจก็ตรวจมาเรื่อย
จนมาถึงพื้นที่ตรงนี้ค่ะถนนภายในหมู่บ้านทุ่งมะพร้าวที่อำเภอกระบุรี
เห็นผู้ชายคนนึงนั่งอยู่กับหญิงสาวริมถนนใส่เสื้อดำทั้งสองคนเลยนะ
พอเจ้าหน้าที่ขับรถคันนี้ค่ะรถกระบะเนี่ยผ่านมาปรากฏว่าท่าทีเนี่ยมีพิรุธ

ผู้ชายคนนั้นเขาชักปืนพกสั้นไม่ทราบชนิดล็อกคอ
แล้วก็เอาปืนจี้ขมับผู้หญิงที่อยู่ข้าง
ซึ่งจริงมาด้วยกันนะและคาดว่าน่าจะเป็นแฟนกันด้วยนะ

แต่ฝ่ายชายเนี่ยโอ้โหล็อกคอเอาปืนจี้บอกว่าอย่าเข้ามา
ถ้าตำรวจต่อชะดอเข้ามาเขาจะยิงผู้หญิงให้ตาย
ใช่ค่ะเสร็จแล้วนะจังหวะนั้นตำรวจก็ตกใจเจ้าหน้าที่ตชดก็ตกใจก็ถอยออกมา
มันเป็นจังหวะเดียวกับกับที่ผู้ชายคนนี้นะลากตัวผู้หญิงเนี่ยบังคับให้ไปขึ้นรถของเจ้าหน้าที่ต่อชดที่สตาร์ทเครื่องไว้

แล้วฝากระบะหลังท้ายสีดำ เลขทะเบียนเนี่ยสองเจ็ดเก้าแปดระนอง ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่เขาสตาร์ทเครื่องเอาไว้อยู่ผู้ชายคนนี้ล็อกผู้หญิงขึ้นรถแล้วขับหนีไปเลยค่ะ
นี่ฮะเป็นเหตุอันตรายนะครับเพราะว่าตัวของผู้ก่อเหตุเนี่ยคือมีอาวุธปืนอยู่แล้วด้วย

และยังมีอาวุธปืนในรถของตำรวจตระเวนชายแดนเอาไปด้วย
ถูกต้องค่ะแล้วก็ท่าทีเขาเนี่ยก็มีอาการมึนเมาด้วยซึ่งทีนี้ตำรวจเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ตชด.
ก็รีบโทรศัพท์แจ้งไปยังผู้บังคับบัญชา แล้วก็ขอกำลังจากกองกำกับการตชดสี่สิบเอ็ดชุมพรเนี่ยมีการ
ส่วนที่กำลังกันกับตำรวจภูทรจังหวัดระนองกำลังทหาร
แล้วก็กองกำลังเทพสตรีเป็นร้อยนายเลยคุณ

แล้วผู้ก่อเหตุคนนี้ผู้ชายเนี่ยคือนายดำรงศักดิ์แสงเพชรหรือว่าในวัด
ซึ่งภูมิลำเนาเขาอยู่ที่บ้านคลองเงินที่ตำบลปากจันทร์อำเภอกระบุรี
ส่วนผู้หญิงเนี่ยนะคะคือนางสาวสุทัศตราบุภากาย
หรือว่านิวอายุยี่สิบเก้าปีซึ่งเป็นแฟนสาว
ทีนี้จากข้อมูลรู้ว่าตัวของนายวัดดำรงศักดิ์เนี่ยนะคะ
เขาอยู่ระหว่างการประกันตัวคดียาเสพติดแล้วก็หลบหนี
ไม่ฟังคำตัดสินศาลจนถูกสารออกหมายจับ
ก็คิดว่าเจ้าตัวอาจจะกลัวความผิด
ก็เลยขัดขืนเอาปืนจี้แฟนไปด้วย
เพราะว่ากลัวไงว่าถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เข้ามา
เขาขู่จะทำร้ายจะยิงแฟนทิ้งเลย
ทีนี้เจ้าหน้าที่นับร้อยก็ต้องปฏิบัติการในการตามล่าตัว
แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าหลบหนีไปพื้นที่ชุมชน
ก็กลัวว่าผู้ชายคนนี้จะไปก่อเหตุกับชาวบ้าน

เจ้าหน้าที่เนี่ยกระจายกำลังในการค้นหาในพื้นที่ที่คาดว่าน่าจะอยู่เนี่ย
จนถึงรุ่งสางเลยนะค้นกันทั้งคืนนะฮะ
จนถึงเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด เมษาเนี่ยค่ะตอนประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะ
ซอยบ้านไร่ที่อำเภอกระบุรีนี่แหละ
ว่าเจอแล้วรถกระบะของต่อชดเนี่ยนะจอดอยู่ตรงนี้

นี่ฮะตรงจุดนี้เป็นเนินขึ้นเขา
แล้วก็คาดว่าผู้ก่อเหตุขับมาถึงจุดนี้

ไปข้างหน้าไม่รู้ทิศทางแล้วก็กลัวจะตกเหวตกเขา
ก็เลยจอดทิ้งไว้แบบนี้เพราะข้างหน้ามันเป็นทางแคบแล้วคุณ

ตำรวจก็เลยนี่รถของพวกเรานี่นะเดี๋ยวมาเอาคืนก่อน
แต่ตัวผู้ก่อเหตุอยู่ไหน
ตัวผู้ก่อเหตุไม่เจอนะตอนเปิดรถดู

เข้าพื้นที่สามตำบลเลยไปตามล่าตัวผู้ก่อเหตุ
แต่ทีนี้ต้องทำแบบใช้ความระมัดระวังมากนะ
เท่ากับว่าตอนนี้ในวัดผู้ก่อเหตุ
แล้วมีปืนสั้นอีกกระบอกหนึ่งที่จี้หัวแฟนสาวถูกไหม

เนี่ยค่ะทีนี้เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้ง

บอกว่ามีผู้ชายกับผู้หญิง

แล้วก็จี้ชิงรถมอเตอร์ไซค์ของชาวเมียนมา
หนีไปทีนี้เจ้าหน้าที่ค่ะ
เขาต้องเอาสุนัขดมกลิ่นตามหา
ตามหาว่าตอนนี้ทั้งสองคนหลบหนีไปอยู่ที่ไหน
ใช่นะครับแล้วก็มีชาวบ้านก็แจ้งเข้ามานะครับ
บอกว่าชายหญิงคู่นี้นะฮะก็มาล้างหน้าล้างตาที่ลำห้วย
แล้วก็หันมาถามชาวบ้านว่าถ้าจะออกไปถนนเส้นนู้นเส้นนี้เนี่ย
ไปยังไงชาวบ้านบอกก็ไม่อยากยุ่งเหมือนกัน
แต่ก็ต้องบอกนะครับเพราะเห็นเขามีอาวุธปืน
ตอนนั้นยังสะพายอาวุธปืนยาวอยู่สองกระบอกเลย
นะครับแต่ตำรวจบอกว่าไม่รู้นะ
ว่าหลังจากนั้นที่ตัวผู้ก่อเหตุมาเจอชาวบ้านแล้ว
เขาจะทิ้งอาวุธปืนของต่อชดหรือเปล่า
เพราะว่าอาวุธปืนมันมีน้ำหนักค่อนข้างหนัก

ก็เนี่ยพอเจ้าหน้าที่เขาเจอชาวเมียนมาแล้ว
จริงเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบตามพวกบ้านญาติ
บ้านเพื่อนของผู้ก่อเหตุไปดูทุกจุดเลยนะคะ
แต่ทีนี้ยอมรับเลยว่าการค้นหามันเป็นไปด้วยความยากลำบาก

มันเป็นสวนยางพาราเป็นสวนปามของชาวบ้าน
แล้วการเข้าไปแต่ละจุดมันก็ไม่ได้ง่าย
แล้วเมื่อเช้าเจ้าหน้าที่เขาก็ได้รับแจ้งข่าว

เขาก็เลยต้องแบ่งกำลังเจ้าหน้าที่เดินเท้า
แล้วต้องแบ่งจุดด้วยนะเพื่อไม่ให้มันซ้ำซ้อนกัน
ทีนี้ค่ะอย่างที่กังวลกังวลเรื่องเกี่ยวกับปืน
ว่าเอ๊ะเขามีอาวุธปืนแต่ถ้าเกิดว่าปืนมันหนัก
แล้วเขาทิ้งไปเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้เนี่ยเขา

ซึ่งตอนนี้ตำรวจเขาก็กำลังค้นหานะคะ

ประสานงานกับทั้งตำรวจเองตำรวจตะเวนชายแดนเอง
แล้วอาจจะประสานกับทหารด้วยในการที่จะตามตัว
นะครับสองคืนสามวันแล้วนะในการตามล่าตัว
นะฮะ อันตราย กลัวว่าจะต้อง แล้วก็กลัวจะเกิดการปะทะด้วยนะคะ ครับ